ร้านนี้บอกเลยว่าเขามีเชฟตัวน้อยที่เป็นมือแล่มือแล่หมึกไม่ธรรมดาอร่อยและรสชาติดีไม่แพ้เชฟรุ่นใหญ่เลยค่ะ
ลีลาการแบบว่าแร่ปลาหมึกคุณดูดิดูท่าเขาดิ
ไม่ธรรมดานะคะใช้มีดเก่งแล้วก็ยังมีความรู้เกี่ยวกับหมึกด้วย
เขาอธิบายละเอียดแบบทุกขั้นตอนเลยนะเหมือนเป็นเชฟเลย
แต่เป็นเชฟรุ่นจิ๋วรุ่นเยาคือน้องยังเป็นนักเรียนอยู่เลยนะคุณ
ดูจากทรงผมเห็นไหมดูจากแบบว่าเนี่ยดูหน้าตาทรงผมเขาอะ
ยังเด็กอะคุณแน่นอนแต่ความสามารถของน้องนี่โหไม่เด็กนะคะ
นี่คุณดูวิธีการลอกหนังออกมาอะไรต่างแบบ
และหมึกซาซิมิถูกหลักการไม่แพ้มือโปร
เพราะว่าคุณพ่อโบ๊ทเขาฝึกมาดี
คือวันนั้นคุณพ่อไม่ว่างก็เลยได้ให้แม่ค้าตัวน้อยมาทำแทน
แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะนี่เซียนแร่เซียนแร่เห็นไหมดูลีลา
สดเลยค่ะ แต่เล่าให้ฟังก่อนนะบางคนเห็นแล้วเหมือนมันเป็นทรมงทรมานสัตว์
มันเป็นวิธีการกินของเขาในต่างประเทศอย่างญี่ปุ่นเกาหลีเขาก็กินแบบนี้

คืออย่างนี้หมึกมันต้องกินสดอยู่แล้ว
เหมือนเวลาเขาไปแบบตกหมึกอะไรอย่างนี้
เขาก็จะแร่ให้กินกันแบบสดเลยนะคะ
เนี่ยคุณทีเด็ดของร้านนี้อยู่ที่นี่
ดิฉันไม่เคยกินแล้วไม่เคยได้ยิน
คือวิธีการกินจะต้องกัดถุงน้ำหมึกให้แตก
แตกก่อนแล้วน้ำมันจะแบบเป๊ะแล้วดูดน้ำเข้าปาก

ละเลงน้ำหมึกให้ทั่วริมฝีปากเขาบอกอย่างนี้นะ

อันนี้คือซิกเนเจอร์เลยเพราะมันเป็นน้ำหมึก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
เลย โอยัวก็ได้ พูดไปได้เรื่อยเปื่อย โอยัวแล้ว แล้วแต่ชอบ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบแนวซีฟู้ดหรือว่าซาซิมิสดๆแบบนี้ก็ลองดู ครับ